เดี๋ยวไปตามนัดฮะไปตามนัดจังหวัดตราด
รอบนี้พญาบึ้งตัวเบิ้มออกมาตามตามธรรมชาติอีกทีหนึ่งฮะ
และที่สำคัญสามเลขบอกไว้ให้เน้นเต็ม
เต็มอยู่ที่ไหนเนี่ยวัดหนองบัวตำบลวังกระแจอำเภอเมืองก็คือจังหวัดตราดนะฮะ
จุดทูบจุดเทียนเอาไว้ก่อนและจากนั้นมีตัวเลขเนี่ยศูนย์ถึงเก้า
โยนลงไปที่เนี่ยด้านหน้าของพญาบึ้งนะฮะ
พญาบึ้งเนี่ยบึ้งตึงอยู่ประมาณสัก สามชั่วโมง อืม
เฮ้ยพญาบึ้งรอบนี้ใจแข็งมาก
ไม่ยอมออกเลยแต่สุดท้ายหลังจากสามชั่วโมงหนึ่งนาที
นี่คือ เลขแรกไหม พญาบึ้งออกมา ใช่
นี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง และ สามตัวดิเออตัวที่สามอ่า อ่า
สองแปด เขาให้มาแบบนี้เลยพญาบึ้งบอกจบนะไปได้ยัง
ไปได้แล้วไม่ต้องคุยกันเป็นภาษา มนุษย์ ทำไมให้สี่อะ
เขาให้สามตัวเฉยไอ้สี่ตัวหรือสามตัว เอาสี่ตัวขออภัย
สุประโชคคุณเอาใหม่ได้ไหม คุณ สร้างปัญหาให้กับพวกเราที่หน้าจอทีวี เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะ พี่ต้น
เดี๋ยวเลขเคลื่อน ค่ะ เอาใหม่นี่คือเลขที่หนึ่ง ใบแรกนะอันนี้เรียกว่าใบแรกเนาะ
มีอะไรอีก สองใบที่สองนะฮะ แล้วก็มีใบที่สาม มีอีก ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรียงกันสี่ตัวเลย ค่ะ แล้วก็มีใบที่สี่ ออกมาเรียงวางที่พื้นอีกที
อันนี้ ขอบคุณพี่ต้อมโปรดิวเซอร์ทำให้ผมปลอดภัย
ไม่งั้นผมโดนมาเงกแน่นอน คือตอนนี้พี่บึ้งเขาบอกว่าเขาจะมาขอทวงบัล

หายไม่นานแล้วเจออาจารย์เริงทำสักขนาดนี้

ค่ะเออเขาบรับกันแบบนี้นะคะ